เป็นกับแก้มก็บ้างหรือว่ากินเล่น
กินเล่นชอบค่ะดูทีวีไง

หยิบก็ไม่ได้ดูหรอกโอ้ใส่ปากใส่ปาก

นั่งกินถั่วแบบนี้แก้มเหล้าอยู่นะฮะหยิบเข้าปาก

เป็นเรื่องราวที่ไม่คาดฝันนะฮะเกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ชาวบ้านจับกลุ่มวิพากษ์วิจารณ์ถึงที่มาของถั่วคั่วยี่ห้อหนึ่ง
นายจรินเขียดแก้วเจ้าของร้านขายของชำซื้อมาจากในตัวเมืองตรัง
แล้วก็นำมาขายต่อให้กับลูกค้าในหมู่บ้านในราคาห่อละห้าบาท
นี่ปรากฏว่าเป็นแบบนี้คุณ
ตอนแรกถ้ามองเผินก็คือเอาถั่วเปลือกเขาคงหลุดออกมันคงร่อนออก
ถ้าเปลือกร่อนออกข้างในโอ้โหผิวขาวขนาดนี้นะฮะ
หรือไม่ถ้าเรากัดเข้าไปเรานึกว่าลูกหินนึกว่าก้อนหิน ประมาณนั้น
แต่พี่เขาบอกมันน่าจะเป็นฟันคนนะครับ
โดยลูกค้าคนหนึ่งมาซื้อถั่วคั่วยี่ห้อนี้ไปเมื่อคืนวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็เอาไปกินกันตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนนะกินถั่วคั่วเป็นกับแกล้ม
จากนั้นเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นตำรวจพิสูจน์หลักฐานด้วยนะ
กำลังหยิบถั่วคั่วเข้าปากแล้วก็ต้องคายออกมาทันที
พบว่ามีเศษของแข็งปะปนอยู่ด้วยนำออกมาดูทุกคนต่างเชื่อว่าเป็นฟันของมนุษย์
โดยมีลักษณะคล้ายฟันกรามนะครับฟังเสียงคนที่เขาเจอหน่อยฮะ เหมือน ฟันว่าลูกหิน แล้วกัดกินกันกี่คนนะคะ สองคนสอง สามคนนั่งกินสามคน อ่าแล้วกัดคนแรกกับคนที่สองคนที่สามลงความเห็นว่า อ่า พี่เขาว่าเป็นฟัน ไอ้ไอ้ไอ้พี่เขาอีก
พี่ใจดูพี่ใจก็ว่าไม่ใช่หินก้อนหินใช่ไหม ก็ก็เป็นอ่าเขาทำงานอยู่เกี่ยวกับนั้นเขาว่าไม่ใช่ลูกหินเขาว่าเป็นฟัน
สยองแหละฮะถ้าเป็นฟันจริงๆอะคุณคุณกินถั่วแล้วเจอฟันหรือชิ้นส่วนอวัยวะร่างกายของคนอื่นเนี่ย
ตกใจนะฮะภรรยาของเจ้าของร้านขายของชำก็นำเศษของแข็งมาทำการตรวจ
ด้วยการเอาไปฝนกับแผ่นเหล็กนะ ทดลองด้วยตัวเอง ทดลองด้วยตัวเองก่อน
ว่าน่าจะเป็นฟันของคนนี่แหละฮะแต่ก็ไม่ได้จะเอาผิดหรือเรียกร้องใดกับเจ้าของโรงงานผลิตถั่วคั่วนะ
แค่อยากให้ดูแลเรื่องความสะอาดและความปลอดภัยให้มากขึ้น
ซึ่งคนที่ซื้อไปเนี่ยก็ยืนยันเช่นกันบอกว่าไม่รู้สึกติดใจอะไร แต่ก็ไม่ไม่กล้ากินถั่วคั่วอีกแล้วเข็ด
นะฮะก็ต้องระมัดระวังด้วยโดยเฉพาะทางผู้ผลิตนะแต่ก่อนคุณจำได้ไหมมีข่าวใหญ่ข่าวโตนานมากแล้ว
กุญเชียงและเจอนิ้วมือคน